คุณผู้ชมมีอีกหนึ่งคลิปนะคะที่ถูกแชร์ลงไปในโลกโซเชียล

แต่คุณรู้ไหมว่าเจ้าของคลิปที่เจอเหตุการณ์นี้

อ้าว อ้าว อ้าว อ้าว อ้าวนี่อาจจะข้ามจะข้าม

รถช้าหน่อยแกเดินไม่ค่อยไหวอะนะแกเหมือนเจ็บขา
แกจะถึงอีกฝั่งนึงแกวิ่งเร็วเลยอะ
ตกลงตกลงแกเป็นอะไรอะ

บางคนบอกว่าขาคุณลุงอาจจะเป็นตะคริวหรือเปล่า

พอกำลังจะสุดถนนเอ้ยหายแกเลยวิ่งเลย
บางคนบอกว่าเอ๋หรือคุณลุงแกล้งเจ็บขาเพื่อที่จะให้รถหยุดเหรอ
ใช่ไหมให้รถช้าหน่อยเดินลุงเดินเร็วไม่ได้

คือบางคนก็บอกว่าหรือคุณลุงนั่งแล้วอาจจะเพิ่งลุกไง
เพราะผู้สูงอายุบางทีพอนั่งแล้วเส้นมันยังยืดไม่เต็มที่

ยังยึดอยู่ก็เลยอาจจะทำให้ช่วงแรกเนี่ยเดินเหินไม่ค่อยสะดวกและมีอาการแบบลากขาหน่อย
สักพักนึงปกติแล้ววิ่งวิ่งวิ่งวิ่งก็ไม่น่าจะวิ่งได้เร็วขนาดนี้
แต่เอาคลิปมาให้ดูไม่ได้จะว่าอะไรคุณลุงนะคะคุณลุงค่ะ
เอามาให้ดูกันจริงแล้วอยากจะฝากเตือนเรื่องของความปลอดภัยในการข้ามถนนมากกว่า
แต่จริงก็ถ้าเกิดว่ารถเขาชะลอให้ก็ค่อยข้ามไม่ต้องรีบร้อนอะไรเนอะ
ถ้าหากว่าถนนเส้นไหนมีทางม้าลายก็ข้ามตามทางม้าลาย ก็จะปลอดภัยกว่าด้วยนะ ค่ะ